ดิฉันมีคนมาแนะนำแฟชั่นไปกินข้าวเที่ยง

คุณรัศมีแขเดี๋ยวให้ดูภาพค่ะคุณผู้ชมมาชุดนี้เลยค่ะ
กินข้าวที่ยังไงให้มันตาชค่ะ ใช่นะคะ เรียกว่า แฟชั่นนี้โอ้โห สะเทือนบันไดอะโอ้ ขาสั้นกุดบูทยางสีแสบตามากนะคะ แล้วก็มีกระเป๋าเก๋ ใส่ บูท ไปบูทสี เหลืองค่ะ เออ
เปรี้ยวปี๊ดไปเลยสิคะแล้วก็ที่ต้องแต่งตัวปังขนาดนี้นะคะเพราะว่ามันเป็นร้านอาหารดังในโลกโซเชียลค่ะ

เขาเรียกว่าอร่อยท้าน้ำท่วมไปเลยค่ะ

ตึ้งตึ้งตึ้งแบบนี้ค่ะ ใกล้ชิดธรรมชาติ

ก็มีการเมาส์มอยกันนิดนึงแบบสไตล์คน
ชิคเนี่ยค่ะเรียกว่าแฟชั่นเธอแบบเก๋ขนาดไหน
ไปฟังสองแม่เขาเมาส์มอยกันดีกว่านะคะเธอ

เอาจริงจากใจเลยนะตั้งแต่แบบมาเมืองไทยเนี่ย
เพิ่งเคยมานั่งกินข้าวที่แม่น้ำแยงซีเกียงเนี่ย
ยงซีเกียงอะเรารู้สึกว่าแบบ เอาเหรอเอาไม่ใช่แม่น้ำโขงใช่ไหมยังซีเกียงก็ไม่ใช่ ขอโทษนะคะเออแม่

เชอรี่ไปด้วย พี่แจ๊คเรื่องแฟชั่นเนี่ย ไปกันสามคน

หน้าล่ะก็ต้องดูแลด้วย